คุณผู้ชมครับคดีโหดเยี่ยมที่อดีตสามีไปง้อขอคืนดีกับอดีตภรรยา
แล้วก็ยิงเขาตายเนี่ยนะฮะยิงหกนัด
เข้าบริเวณอกเนี่ยสี่นัดนะในพื้นที่ตะบนเขาพระอำเภอรัฐภูมิจังหวัดสงขลาเนี่ย
คนร้ายมามอบตัวกับตำรวจแล้วนะครับอ้างว่าทำไปเพราะบันดาลโทษะ
ตั้งใจว่าจะไปดูหน้า ว่าเอาคนอื่นเนี่ยมาอยู่ในบ้านที่เคยสร้างเคยอยู่ด้วยกันแล้วหรือ
แต่ไปถึงพอเจอหน้าอดีตภรรยาก็บันดาลโทษะเลยยิงใส่ก็เสียชีวิตเลย
แต่ทางฝั่งของผู้ตายเนี่ยญาติญาติเขาบอกไม่จริงเลยนะ
นี่ฮะท่านผู้ชมครับ ผู้ชายเนี่ยอายุสี่สิบสามนะครับ
อดีตสามีนะครับไปยิงอดีตภรรยาวัยสามสิบสี่ปีหกนัด
กระสุนเข้าอกสี่นัดนะครับข้อมือหนึ่งนัดที่คออีกหนึ่งนัด
เสียชีวิตกลางสวนยางพาราที่บ้านของฝ่ายหญิงในพื้นที่หมู่ห้าตะบนเขาพระ
อำเภอรัฐภูมิจังหวัดสงขลา ลูกนี่บอกโอ้โหเสียใจมาก
มาทำกับแม่แบบนี้มีลูกด้วยกันนะฮะแต่ว่าแยกกันไปแล้ว
ล่าสุดเช้าวันนี้คนก่อเหตุไปมอบตัวกับผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้ใหญ่บ้าน
ก็พาไปมอบตัวกับตำรวจสพรัฐภูมิ พร้อมกับของกลางที่ใช้ก่อเหตุ
คือปืนเก้ามอมอแล้วก็รถจักรยานยนต์ที่ขี่ไปก่อเหตุแล้วก็หลบหนีไป
ตำรวจสอบสวนอยู่เกือบสี่ชั่วโมงนะครับ ผู้ต้องหารับสารภาพทุกข้อกล่าวหานะครับ
เรื่องฆ่าผู้อื่นโดยไตรรองไว้ก่อนเรื่องอาวุธปืนเรื่องการยิงปืนในที่สาธารณะ
พี่ชายของผู้ต้องหาบอกว่าน้องชายเนี่ยสำนึกผิดเลยมามอบตัว
ก็มอบตัวผ่านทางผู้ใหญ่บ้าน ยอมรับผิดทุกข้อหา
ขอไปรับโทษในคุกไม่สู้คดีด้วย กล้าทำกล้ารับ
อันนี้พี่ชายบอกค่ะนะสาเหตุที่น้องชายก่อเหตุเนี่ย
พี่ชายเขาบอกว่าน้องเนี่ยบอกกับเขาแล้วเดี๋ยวท่านไปฟังก่อนกันแล้วกันนะฮะ
ไม่ได้มีแรงจูงใจในการที่จะยิงผู้ตายนะครับแรงจูงใจจริงมันเกิดจากเรื่องอื่น
และไม่มีเจตนาในการที่จะทำร้ายหรือยิงภรรยานะครับแต่ว่า น่าจะเป็น
เป้าประสงค์ในการที่จะเข้าไป เพื่อ
เพื่อที่จะเจรจาพูดคุยกับบุคคลที่สามมากกว่า
ยอมรับทุกข้อกล่าวหา แล้วก็ไม่ขอประกันตัวไม่ว่าในชั้นศาล
หรือในชั้นใดทั้งสิ้นก่อนที่จะ เสร็จเรื่องนะครับ
เขาก็ได้ฝากดูแล ครับ ลูกชาย โบ
บอกพี่ไว้ อ่าครับฝากลูกไว้ นี่พี่ชายผู้ต้องหานะ
บอกว่าน้องเนี่ยจะไปคุยกับมือที่สาม ที่รู้ข่าวว่าอยู่ที่บ้านอดีตภรรยา
แล้วเจออดีตภรรยาก็เลยบันดาลโทษะไม่ได้ตั้งใจจะยิง ค่ะ
แต่ตำรวจก็ต้องไปดูแล้วฮะหกนัด เข้าหน้าอกสี่นัด
ตั้งใจไม่ตั้งใจเนี่ยพกปืนไปจากบ้านเนี่ย
จะไปเจรจาอะไรก็จะไปดูบุคคลที่สามแต่พกปืนไปเนี่ยนะ
แต่ประเด็นนี้ครับทางฝั่งน้องสาวผู้ตายบอกว่า
เรื่องที่พี่สาวถูกกล่าวหาว่ามีคนอื่นไม่จริงเลยนะครับ
แล้วก็ยังได้ต่อว่าไปถึงอดีตพี่เขยว่าทำอะไรไม่คิด
คืออย่างน้อยเนี่ยน่าจะคิดถึงลูกนะ

คนนึง ก็คือมือที่สามอะมันไม่มีเลยก็คือผู้หญิงอะ
แค่คบรู้จักผู้ชายคนคนนึงแค่รู้จักไม่ได้อะไรเลยไม่ได้คบเป็นแฟนหรือว่าอะไรเหมือนเรารู้จักผู้ชายคนคนนึงแค่คุยกันแต่ว่าตกลงเป็นแฟนอะไรคือไม่มีเลยยังไม่ตกลงแค่รู้จักแค่สองเดือนเองอยากให้เขารับกรรมในสิ่งที่เขาทำแล้วก็อยากรู้ด้วยว่าทำไมเขามาทำแบบนี้เขาไม่นึกถึงว่าลูกจะเป็นยังไงอยู่กับใครบ้าง อยากบอกวัน

ร้องด้วยซ้ำเนื่องจากไม่เคยส่งเสียเลี้ยงดูลูกเลยไม่เคยจ่ายค่าใช้จ่ายในบ้านตอนแยกทางก็ไม่ได้ส่งเสียไม่ได้สนใจอะไรลูกเลย
นี่ฮะยิ่งถ้าตอนนี้พี่สาวเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยจะมาทวงอีกทางบ้านบอกว่าอันนี้ก็ไม่สมควรแล้วเพราะว่าใครจะดูแลลูก ค่ะ
สรุปนะฮะพี่ชายผู้ต้องหาบอกว่าน้องชายตั้งใจจะไปหาบุคคลที่สามจะไปเคลียร์กับมือที่สาม ที่ยิงภรรยาเพราะว่าบันดาลโทสะตอนนี้สำนึกผิดแล้วนี่นะฮะ ส่วนน้องสาวของผู้เสียชีวิตยืนยันว่า พี่สาวไม่เคยคบหากับใครนะครับ คนทำผิดควรได้รับโทษถึงขั้นประหารชีวิต
ขณะที่ญาติญาติได้รับศพของ หญิงสาวที่ถูกยิงเสียชีวิตแล้วนะครับ บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะฮะแน่นอนว่าคนที่จะต้องเสียใจที่สุดก็คือลูกชาย ลูกชายอายุสิบสามปี กลายเป็นว่าคุณแม่เสียชีวิตคุณพ่อก็เป็นผู้ต้องหาต้องติดคุกนะครับอืม ใช่ ค่ะ